นายอดีศักดิ์เบญจสิริวัลนะคะประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ก็เตรียมที่จะหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อขอจัดทวนาเมนต์พิเศษนะคะระหว่างสโมสรฟุตซอลไทยลีก
พบกับสโมสรชั้นนำจากลีกญี่ปุ่นค่ะ
โดยบิ๊กปอมก็เชื่อนะคะว่าจะเป็นอีกหนึ่งหนทาง
ที่จะช่วยพัฒนาวงการฟุตซอลไทย
ซึ่งก็จะได้เล่นกับทีมที่เป็นมืออาชีพ
รวมถึงได้ศึกษาแนวทางการทำงานของทีมเหล่านั้นด้วยค่ะ
ส่วนรูปแบบการแข่งขันนะคะอาจจะเชิญ สามถึงสี่ สโมสรของญี่ปุ่น
ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของช่วงเวลา
ซึ่งต้องรอบทสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ